แล้วก็การแก้ไขสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
เมื่อวานนี้ทางนายกรัฐมนตรีนัดประชุมในวาระพิเศษ
กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยโดยเฉพาะด้านสาธารณสุขนะครับ
ก็มีการตั้งศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์โควิด สิบเก้า
กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
โดยเฉพาะคนเรียกชื่อย่อว่าศูนย์โควิดกรุงเทพ

โดยมีนายกรัฐมนตรีจะนั่งเป็นประธานศูนย์เอง

ไม่ใช่ฮะแต่ว่าจะมีผอเขตทั้งห้าสิบเขตของกรุงเทพมหานคร

แล้วก็มีการบูรณาการการทำงานร่วมกันอย่างไร
เชิญอาจารย์สุภาพคลิกขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้

สวัสดีครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งท่านผู้ฟังครับ
เมื่อวานผมขีดเส้นใต้ตั้งข้อสังเกตว่า
การบริหารจัดการแก้ปัญหาโควิดระบาดชุมชนคลองเตยเนี่ย
ถ้าไม่วางระบบให้เป็นระเบียบ
มันจะยุ่งแล้วมันจะวุ่นวายมันจะโกลหน
เพราะว่ามีหลายฝ่ายหลายหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้องทำงานร่วมกัน
โดยประสบการณ์งานข่าวของผมที่ทำมายาวนานเนี่ย
ผมจะพบว่าเวลาเราจะต้องแก้ปัญหาเรื่องใหญ่แบบนี้
แล้วมีหลายหน่วยงานหลายสังกัดมาเกี่ยวข้อง
มันจะเกิดสภาพของการขับเคลื่อนยากอุ้ยอ้ายเทอะทะ
เหตุผลก็เพราะว่าการแบ่งสายงานรับผิดชอบมันไม่ชัดเจน
มีความเห็นต่างที่ไม่มีคนตัดสินในระหว่างการทำงานของเนื้องาน

ซ้อนจนฝ่ายปฏิบัติไม่รู้จะฟังใคร
วันนี้มีคำตอบในระดับหนึ่ง
ที่คุณบุ๊คกับคุณน้ำแข็งบอกไปเมื่อสักครู่
ก็คือว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง
ชื่อว่า ศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์โควิด สิบเก้า คทมและปริมณฑล
จะเรียกว่าเป็นสคบสบคของกอทมก็น่าจะเรียกได้
แล้วคนที่นั่งหัวโต๊ะ ก็อย่างที่คุณบุ๊กบอก
นั่งหัวโต๊ะเป็นผู้อำนวยการศูนย์คือพลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรี
แล้วท่านก็เป็นผู้อำนวยการสบคชุดใหญ่อยู่ด้วย
แล้วพวกเราต้องไม่ลืมนะว่าพลเอกประยุทธ์ณวันนี้เนี่ย
ท่านมีอำนาจเบ็ดเสร็จอยู่ในมือ
เป็นอำนาจที่โอนจากพระราชบัญญัติสามสิบเอ็ดฉบับ
มาอยู่ในมือของนายกรัฐมนตรีแต่เพียงผู้เดียว
แปลว่าอะไร แปลว่าผู้อำนวยการศูนย์คนนี้
จะตัดสินใจใดก็ตัดสินใจได้ทันที ตัดสินใจได้ทุกเรื่อง
โดยไม่ต้องบอกให้นายกรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับสายงานนั้นรับรู้
แล้วเมื่อตัดสินใจสั่งการแล้วฝ่ายปฏิบัติก็เดินหน้า
ขับเคลื่อนได้ปฏิบัติตามได้ โดยไม่ต้องมาพะวงในระเบียบราชการ
ว่าคำสั่งนี้มันจะถูกต้องตามกฎหมายไหม
มันจะมีผลให้ใครตามมาเช็คบินทีหลังไหม มันจะมีผลต่อเรื่องกฎหมาย
ฉบับนั้นฉบับนี้ไหม ไม่มีครับ ข้อดีมันอยู่ตรงนี้
ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า นายกที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์เนี่ย
ท่านจะมีเวลาที่จะเข้ามาบริหารจัดการเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน
ข้อมูลที่จะใช้ตัดสินใจเนี่ยนายก จะ
เลือกฟังจากใคร ท่านจะใช้ข้อมูลใครมาเป็นฐานในการสั่งการ
พูดง่ายๆก็คือณขนาดนี้
มันขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพ ความรู้ความสามารถ
ของพลเอกประยุทธ์โดยตรงแล้วล่ะ อำนาจมันจะต้องควบคู่
กับความสามารถด้วย ถึงจะแก้ปัญหาได้ตามเป้า
ทีนี้นอกจากศูนย์นี้เป็นศูนย์ใหญ่แล้วนี่นายกนั่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์แล้วนะ
ยังมีศูนย์เล็กศูนย์เล็กย่อยไปอีกศูนย์เล็กนี่ชื่อว่า
ศูนย์การควบคุมการแพร่ระบาดโควิดระดับเขต
ใครเป็นผู้อำนวยการศูนย์เล็กครับ ผู้อำนวยการเขตครับ
ผู้อำนวยการเขตทั้งห้าสิบคนนี่แหละมาเป็นผู้อำนวยการศูนย์
ควบคุมการแพร่ระบาดโควิดระดับเขต ถ้าเป็นอย่างนี้
หลักการทำงานก็คือว่า ศูนย์เล็ก จะรับหลักการ
รับนโยบายถ่ายงานมาจากศูนย์ใหญ่ ก็ถือว่า
เป็นการบูรณาการทำงานร่วมกันในระดับเขต นี่คือ
สถานภาพที่เรียกกันว่าจัดทัพรับศึก
ดูการจัดทัพรับศึกแบบนี้แล้วน่าจะมีประสิทธิภาพพอสมควร
แล้วก็น่าที่จะคล่องตัวพอที่จะรับมือกับปัญหา
การระบาดที่คลองเตยได้
ผมย้ำอีกทีนึงว่าโควิดระบาดครองเตยเที่ยวนี้
ถือว่าศึกนี้ใหญ่หลวงนัก

ต้องคิดว่าถ้าเราเอาไม่อยู่รับมือไม่ไหว
ปล่อยให้โควิดระบาดถล่มทลายไปตรงนั้นตรงนี้
แม้กระทั่งห้วยขวางที่เรียกว่าเป็นชุมชนอีกชุมชนใหญ่
ก็เจอเขาแล้ว มันจะเกิดความเสียหายมหาศาลตามมา
อย่างที่ไม่เคยไม่เคยเกิดมาก่อน
ระบบเศรษฐกิจเรามีศูนย์กลางกระจุกตัวอยู่ที่กรุงเทพ
มันจะล่มสลายลงไปด้วย แล้วมันยากที่จะกู้คืนมา
ถึงเวลานั้นขึ้นมาคนจะลำบากยากแค้นกันไปหมด
ระบบการสาธารณสุข ถ้าถึงจุดหนึ่ง เราเอาไม่อยู่
มันอาจจะถึงขั้นต้องปล่อยไปตามบุญตามกรรมไหม
ระบบสังคมมันจะสั่นคลอนเพราะผลพวงจากการลำบากยากแค้นในครอบครัว
มันจะเข้ามาเป็นปัญหามาก ทั้งหมดนี้ไม่ได้มองโลกในแง่ร้าย
ไม่ได้มโนให้หวาดภาวะเกินเหตุ แต่ถ้าเราเอาไม่อยู่
ยับยั้งไม่ได้สภาพที่ว่านี้มันจะเกิดขึ้น
มันจะหนักจะเบาแค่ไหนนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ทีนี้มาถึงประเด็นเรื่องการเยียวยา
ผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดโควิดรอบใหม่
ที่ผมขีดเส้นใต้ทวงถามมาในช่วงสองสามวันที่ผ่านมา

ก่อนที่คุณจะคิดมาตรการเข้มงวดเนี่ยคุณต้องรู้แล้วว่า
คนจะได้รับผลกระทบยังไงใครบ้างที่ได้รับผลกระทบ
แล้วคุณเตรียมจะเยียวยาผลกระทบยังไงอันนี้มันต้องเร็ว
ริโอออกมาเลย วันนี้เนี่ยมีการประชุมคอรมอเลื่อนการประชุมมาจากเมื่อวานเมื่อวานเป็นวันหยุด วาระสำ
ที่ต้องจับตามองก็คือเขาจะมีการ
นำร่อง มาตรการเยียวยาเรื่องลดค่าไฟฟ้าก่อน
เอาเรื่องลดค่าไฟฟ้าก่อน
เรื่องนี้เนี่ยสำนักงานสภาการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ที่เราเรียกกันมาติดปากว่าสภาพัฒน์
จะนำข้อเสนอของกระทรวงพลังงานให้คอรมอพิจารณา
ข้อเสนอที่ว่าคือจะมีมาตรการลดค่าไฟฟ้า
เดือนเดือนพฤษภาและมิถุนา
ใครบ้างอยู่ในข่ายได้ลดการไฟฟ้าได้ลดค่าไฟฟ้า
คราวที่แล้วมีรายละเอียดอยู่แล้ว มันก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละ
ฉะนั้นก็ไปกดดูเขาจะแถลงออกมา
ว่าใครใช้ไฟฟ้ากี่หน่วยลดได้เท่าไหร่
ใช้จากเท่านั้นเท่านี้หน่วยลดได้เท่าไหร่
นี่เรื่องของไฟฟ้า ทีนี้การเยียวยาชดเชยอย่างอื่นล่ะ
ไม่ชัดว่าจะเอามาคุยกันในคอรมอวันนี้หรือเปล่า
กระแสบอกว่าจะเลื่อนไปก่อน เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
กระแสบอกว่าอาจจะออกพร้อมกันมาในวันนี้แหละ
ฉะนั้นจะต้องขีดเส้นใต้
ทวงถามซะเลยว่า มาตรการที่จะเยียวยาเรื่องอื่น
ช้าไม่ได้ครับ ออกมาวันนี้ได้ก็ดี
คืออยากจะบอกให้นายกและคอรมอรู้ว่า
ถ้าคิดว่าแหล่งเงินมีอยู่แล้วอย่าช้าครับ
ไม่เห็นมีอะไรที่จะต้องห่วงหรือกักเอาไว้เลย

ตอนนี้คนเดือดร้อนเขารอเราอยู่
คนเดือดร้อนจากที่เป็นผู้สถานประกอบการ
กิจการร้านอาหารที่เขาต้องปิดตัว
แล้วลูกจ้างที่ไม่ได้รับเงินเดือน
หรือเงินรายวันทั้งสองประเภทเลย
เขาไม่มีรายได้มาห้าหกวันแล้วนะครับ
คนเป็นนายจ้างเป็นผู้ประกอบการ
เดือดร้อนไม่มีรายได้

จ่ายดอกเบี้ยจ่ายเงินต้น

แล้วค่าจ้างลูกจ้างที่เขาจำเป็นต้องเลี้ยงไว้บางส่วน

พูดตรงก็คือเขาจะตายกันหมดอยู่แล้วครับ
เพราะว่าก่อนที่จะมีมาตรการรอบใหม่ออกมาเนี่ย
เขามีความเดือดร้อนสะสมมา

ทั้งหมดนี่สามละลอกแล้วนะครับ
พอจะฟื้นจะฟื้นก็ถูกทุบ
พอถูกทุบสักพักหนึ่งฟื้นขึ้นมาก็ถูกทุบซ้ำ
มันก็เป็นอยู่อย่างนี้สองรอบสามรอบ

ให้ธนาคารเป็นคนดำเนินการ

จะบอกนายกว่าย้ำอีกทีนึงนะ
ก็ท่านบอกว่ามีเงินอยู่แล้ว

กระทรวงแรงงานจ่ายยังไง
มาตรการต่างจ่ายยังไง

พิจารณาออกมาตรการเยียวยา

บ่ายวันนี้ผู้ประกอบการ

ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ